ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยคืออนาคตที่จะขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจโลกได้จริงไหมคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาก็จัดขึ้นที่ดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ในปีนี้ก็จะมีทั้งมหาเศรษฐีระดับโลก นักธุรกิจระดับโลกนะคะ
แล้วรวมไปถึงผู้นำระดับโลกที่มารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะหารือถึงแนวทางต่างๆนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการประชุมที่ประชุมครั้งเดียวค่ะ
แต่ว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนทิศทางของเศรษฐกิจรวมถึงกำหนดความเป็นไปของโลกเนี่ยได้ไปปีหนึ่งเลยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่างานนี้ค่ะ คือจริงๆอะมีนักธุรกิจไทยนะคะที่เข้าร่วมคือหลากหลายองค์กรมากเลย
เจอแล้ว สวัสดีค่ะพี่ท็อปนี่
เห็นไหมบอกแล้วไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะ
ก็ติดตามอยู่ ก็เลยมีเรื่องมาอัปเดตกันเยอะมากเลยอะ
ก็เลยอยากจะให้พาพาชมเอ่อออฟฟิศกันสักหน่อย

ก็เลยเราอยากจะเห็นบรรยากาศการทำงานกันนิดนึง

รับรองว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
ไม่เหมือนที่อื่นนะคะมาเป็นยังไงเข้ามา
ก็จะเป็นสไตล์ออฟฟิศเปิดใช่ไหมครับ ค่ะ
จะไม่มีห้องเป็นของตัวเองเลยนะครับ

จะไม่มีแชร์ข้อมูลกันได้เต็มที่
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งพูดคุยกับพี่ท็อปแล้วนะคะ
คืออย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกค่ะพี่ท็อป

คือเราไปที่งานนั้นปีนี้

แต่เป็นปีที่เขากลับมาจัดช่วงมกราจริง ๆ แล้ว ค่ะ
ซึ่งเป็นปีที่ผู้นำทั่วโลกมามากที่สุดใน ประวัติศาสตร์อืม
ที่เขาเคยจัดมาทั้งหมดห้าสิบสาม ปี นะครับมาทั้งหมด สามพัน คน ค่ะโอ้โห
พูดง่ายๆคือตอนนี้โลกของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับโลกในอดีตเลย
มันแบ่งแยก มันแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน ค่ะ
ตอนนี้โลกของเราเนี่ยแบ่งไปซ้ายกับขวา แล้วก็บนกับล่างอือฮึ
คนละเหตุผลกัน ถ้าพูดถึงซ้ายกับขวาก่อน ค่ะ
จากการไม่พึ่งพาอาศัยกัน แบ่งพรรคแบ่งพวก ค่ะ
อันนี้คือแบ่งจากซ้ายกับขวา
แต่ข้างบนข้างล่างก็แย่ก็แย่แย่ลง

ซึ่งใน สองถึงสาม ปีก่อนโควิดเนี่ย
ก็เป็นช่วงที่โลกที่ สามกำลังโตเร็วอย่าง

มันทำให้หยุดการเจริญเติบโตของเขาเลย อืม
เช็คใบใหญ่ๆ แล้ววิ่งไปที่ประเทศที่พัฒนาแล้ว
ประเทศที่ไม่พัฒนาก็เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน อ่าใช่
เรื่องความไม่เท่าเทียมกันก็ทิ้งห่างมากขึ้นเรื่อยๆ

ประเทศที่กำลังพัฒนากระทบมากกว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว

ให้เข้า ถึงคนจำนวนมากขึ้นให้ ค่ะ

ภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยจับมือ ร่วมกันจับมื

การบริการทางการเงินที่เข้าถึงคนทั่วโลก

เป็นสิ่งที่ทั่วโลก ตกลงร่วมกัน อืม
แสดงว่าข้อสรุปที่ได้จากงาน

เรามีพูดถึงในเรื่องของการเข้าถึงเรื่องของการเงินด้วย
นะคะ ก็คือพูดง่ายๆ
ที่จะทำให้เหมือนทุกคนเข้าถึง
เรื่องของเอ่อการเงินเนี่ยได้มากขึ้น

เราต้องเอาปัญหาตั้ง

เหมือนกับถ้าเราเอาเทคโนโลยีตั้งเนี่ย

คิดว่าฉันมี ค้อนแล้วฉันแก้ไขได้หมดทุกปัญหา ค่ะ อ่าฮ
แต่ความจริงต้องเริ่มที่หาตะปูก่อน ค่ะ
แล้วเราค่อยหาคอร์สแล้วแก้หายปัญหา

ทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึงบริการทางการเงินหมด

ใช่ไหมครับที่อยู่ในระบบไม่ใช่นอกระบบค่ะ

ทางการบริการทางการเงิน

เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงเงินกู้ได้

ผมต้องเตือนบริษัทไทยทุกบริษัท

บริษัทที่มีพนักงานแค่ ห้าสิบ คน
แต่สามารถที่จะมีความสามารถเหมือนกับบริษัทที่

ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญไม่น้อย

หรือเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด สิบห้า บริษัทของแต่ละประเทศนะ อ่าฮะ

เขานัดเจอกับผู้บริหารไทยทุกคน สิบเอ็ด ท่าน อืม

เขาก็บอกว่า รู้ไหมว่า

ลองคิดดูสิครับว่าคนแค่ สามพัน คน

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทุกหุ้นรวมกันในทุกตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกรวมกันค่ะ

ไม่ได้เป็น สิบห้า บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

เราก็เลยได้เป็นหนึ่งในนะครับ

อือฮึ ที่จะทำให้เกิดเศรษฐกิจดิจิทัลได้

แต่มูลค่าเนี่ยยังถูก แยกออกมา ในโลกความเป็นจริง จำกัดไว้อยู่ อ่าฮะ

มันดิจิตอลหมดแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังเพลงที่ไหนก็ได้
เพราะฉะนั้นมูลค่าทุกชนิดเนี่ยมันก็จะเป็นดิจิตอลเหมือนกัน

สุดท้ายค่ะพี่ท็อปพี่ท็อปมองว่าเราจะทำยังไงให้ประเทศไทยของเราเนี่ย
เสียงดังขึ้นในการที่จะมีสิทธิ์กำหนดทิศทางความเป็นไปของโลกได้มากกว่านี้อีกบ้างคะ

แต่ประเทศที่มาเยอะกว่าเมืองไทยก็
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ South Korea ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ใช่ไหมครับจีน อินเดีย
จริงๆจำนวนเก้าอี้เนี่ยที่ได้มาใน สามพัน คนเนี่ย
ก็เลยอยากจะเอ่อเชิญชวน ให้พี่ๆนักธุรกิจ อืม
พี่ๆจากภาครัฐ

เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่มันต้องพูดคุยกันแล้ว ค่ะ

เกินกว่าหนึ่งประเทศจะทำมันได้
ทำยังไงก็ได้ให้เมืองไทยเป็นไข่แดง ในไข่ขาว อืม
ไม่ให้ไข่แดงไปไปโผล่ที่อินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ค่ะ

ในขณะที่อีก สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นยุคที่น่าตื่นเต้นที่สุด
ที่เสียงเราจะดังขึ้นเรื่อยๆในอาเซียน ค่ะ

แต่ถ้าเราเป็นแค่สะเก็ดของไข่ขาวเนี่ย
เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยเราได้เปรียบหลายเรื่องทั้ง

ผมว่ามีสิทธิ์ที่เมืองไทยจะเป็นไข่แดงได้
ถือว่าประเทศไทยมีศักยภาพมากเลยทีเดียว
ในการที่จะทำให้เสียงของตัวเองเนี่ย
ดังขึ้นในเวทีของโลก
ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราพูดคุยกันวันนี้ก็คือ
ที่ทั่วโลกต่างต้องมีการร่วมมือร่วมใจ
เพื่อที่จะลดความขัดแย้งตรงนั้น

แล้วก็นอกจากนี้ในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเองก็ตามนะคะ
ซึ่งสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะมีบทบาทสำคัญ
ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงระบบทางการเงิน
แล้วก็เปลี่ยนแปลงในทุกๆอย่างที่เป็นระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ย
ให้เหมือนกับว่าเป็นไปตามทิศทางของโลกได้มากขึ้น
ด้วยนั่นเองวันนี้ทางไทยรัฐมันนี่นะคะ